ตามเรื่องน้องต่อกันหน่อยนะครับ สิบสี่ วันแล้วในการค้นหาน้องต่อ
น้องผู้ชายอายุเป็นแค่แปดเดือนหายตัวไปไหนก็ไม่มีใครรู้นะฮะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทั้งพ่อและแม่ก็คือ นิ่มและพุทธ เข้าเครื่องจับเท็จ

โอ้โหเรื่องนี้ซับซ้อนมากนะครับคุณผู้ชมครับไล่เรียงกันทีละประเด็นกันแล้วกันนะครับ
ลุงแจ้นี่เป็นเพื่อนสนิทของพ่อนางสาวนิ่มนะฮะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นิ่มและพุทธไปเข้าเครื่องจับเท็จเลิกก็ดึกดื่นแล้วนะครับ
ล่าสุดครับเมื่อเช้านี้นักข่าวไปเจอก็ไปคุยกับนายพุทธก่อนตอนแรกน่าเครียดเลย
เดี๋ยวลองดูนะฮะในพุทธตอนแรกคือเอาแต่นั่งก้มหน้าไม่ยอมให้สัมภาษณ์ครับ ค่ะ
จนกระทั่งต่อมาเนี่ยในพุทธเปลี่ยนใจแล้วยอมคุยแล้วยอมให้สัมภาษณ์
แล้วก็บอกว่าเอาทีละเรื่องนะเรื่องผลตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อน ผลที่ออกมาตัวเองก็ไม่แน่ใจ
ตอนนี้เอาเป็นว่าให้เจอลูกก่อนขอให้เจอน้องต่อไวๆจะได้ตรวจ ดี เอ็น เอ กับน้องต่ออีกครั้ง
เพราะผลออกมาบอกว่าไปตรงกับลุงแจ้ใช่ไหมครับ และอยากให้คนที่เอาน้องต่อไปเอามาคืนเถอะ อืม
นี่มันสองสัปดาห์แล้วนะเนี่ย ส่วนลุงแจ้ตอนนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยและไม่ได้พูดคุยอะไรกันด้วยปกติก็ไม่ได้สนิทอยู่แล้ว
อันนี้ไล่เรื่องของลุงแจ้ไปก่อน ทีนี้เรื่องเครื่องจับเท็จบ้าง
เมื่อวานนี้ไปเข้าเครื่องจับเท็จในพุทธบอกว่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
คำถามส่วนใหญ่จะซ้ำไปซ้ำมาหนึ่งคำถามจะถามประมาณสักสามครั้ง
แล้วบางคำถามเขาเจอคำถามที่มันแทงใจมากเลย
บางช่วงเครื่องจับเท็จเส้นกราฟมันขึ้นสูง
มันอยู่ตามอารมณ์อัตราการเต้นหัวใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็มีการใส่เครื่องวัดความดันตลอดเวลาแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
เพราะผมไม่ได้เป็นคนทำอะไรผิด
เราเป็นคนบริสุทธิ์เราก็เฉย อืม คำถามแต่ละคำถามที่เขาถามมาเครียดไหมมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างเครียดไหม ๆก็แทงใจเรานิดนึง ก็ทำนองว่า เรารู้เห็นอย่างเงี้ยแล้วเขา ก็ตอบว่าใช่หรือไม่แต่เราก็มั่นใจว่าเป็นลูกเราแน่นอน อืม ได้คุยกับนิ่มเรื่องนี้ไหมครับ ก็ไม่ได้คุยเลย เพราะเมื่อวานเราก็ต่างคนต่างอืม
กลับมาแล้วก็เหนื่อยพักผ่อนเพราะว่าเราเราก็อยากเจอน้องมากกว่าแล้วอยากอยากตรวจที่น้องอีกทีหนึ่ง
ความรู้สึกของเราเราสงสัยใครเพิ่มเติม
หรือมันมีตัวละครใหม่เข้ามาในความคิดเราไหม
ก็ผมก็สงสัยสองคนที่ที่ว่าป้าทางเป็นแสนเขาให้มา
เราก็อยากจะทราบว่าตรงนั้นคืออะไร
สังเกตดูนะครับตอนที่เขาตอบคำถามนักข่าวของเรา
นักข่าวเราคือคุณเนนะฮะเนติชาวเนี่ย
ความสูงเนี่ยไล่เลี่ยกันกับตัวของในพุทธนะ
แต่คุณดูสายตาและองศาหน้าของเขาสิครับ
คือไม่ค่อยได้มองนักข่าวคือจะมองเหลือบลงต่ำอยู่เรื่อยแบบนี้นะครับ
ซึ่งความสูงของคุณเนน่าจะใกล้เคียงกัน
ความสูงน่าจะระดับพอกันด้วย

เมื่อกี้จะมีบางจังหวะที่เขาแบบเงยหน้าขึ้นมามอง
นี่ครับเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะก้มหน้าซะมากกว่า
ในขณะที่นางสาวนิ่มครับเปิดใจบอกว่า
เอาเป็นว่ายังไงก็ตามน้องเขาคือลูกของฉัน
ก็ยอมรับผลตรวจที่ออกมาแบบนั้น
แล้วก็ยังเชื่อว่าน้องต่อเป็นลูกของพุทธ
คือใครจะว่ายังไงก็ตามแต่นิ่มยังเชื่อว่านี่คือลูกของพุทธ

ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนิ่มก็จะรักและดูแลเด็กคนนี้ต่อไป
ประเด็นของลุงแจ้คิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องต่อ
ที่ผ่านมาลุงแจ้ก็แค่เอ็นดูเด็กเท่านั้น
คงไม่ถึงขั้นต้องมาลักพาตัวไปหรอกมั้ง
แล้วก็วอนขอใครที่พาลูกไปขอให้เอามาคืน
ประเด็นเรื่องการเข้าเครื่องจับเท็จครับ
นิ่มบอกว่าประเด็นที่ถูกถามไม่ต่างจากที่เคยให้ปากคำกับตำรวจ
เช่น เรื่องที่เห็นชายเสื้อเหลืองจริงไหม
เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกหรือเปล่า
แต่ให้ตอบแค่ว่าใช่กับไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ค่ะ
ซึ่งเธอก็ยืนยันคำตอบเดิมทุกครั้ง
นิ่มเองก็มีความกังวลและรู้สึกว่าบางคำถามมันแทงใจ
เช่นทำไมคิดว่าน้องต่อคือลูกของพุทธแบบนี้เป็นต้น
แต่ความกังวลที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไม่ถึงขั้นเครียด เธอ บอกแบบนี้ครับก็คือ หนูแบบ
ไม่เท่าไหร่
คือคำถามคล้ายๆกัน อืม มันมี
ไหมที่แบบว่าพอเขาถามแล้วมันรู้สึกแบบมันจี๊ดใจเรา ไม่ไม่เท่าไหร่อะ กี่คำถามที่เราโดนตอบไป แปดคำถามค่ะ
ก็เหมือนเหมือนว่า เห็นเสื้อเหลืองหรือเปล่า
เราเกี่ยวข้องกับน้องแบบวงการให้คนเอาน้องมาหรือเปล่า

แล้วเราตอบว่า

น้องต่อดีเอ็นเอไปตรงกับลุงแจ้ล่ะ
ตรงนี้เรามีปัญหา

คือเราตัวเรามั่นใจว่าเป็นรูปพุทธค่ะแต่

ความเชื่อมโยงที่เด็กหาย

เขาแค่เอ็นดูน้องไม่ถึงกับ
ต้องมาลักขโมยอะไรพวกนี้

แล้วก็สังเกตเห็นว่าสีหน้าของลุงแจ้

ตกใจมากแต่ก็ยังไม่เห็นผลตรวจ

จะเป็นลูกของลุงแจ้

อันนี้ก็ยังสงสัยเหมือนกันยังไม่มั่นใจ

ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการที่น้องต่อหายตัวไป
เพราะวันที่เกิดเรื่องเนี่ยไปช่วยพระออกบินทบาทอยู่
ท้าพิสูจน์ด้วยไปตรวจสอบได้เลย
ไล่เช็ควงจรปิดได้เลยลุงแจ้บอกนะครับ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของลุงแจ้และนิ่ม
พุทธเองก็รับรู้มาโดยตลอด
และก็มีโอกาสเข้าไปขอโทษพ่อของนิ่มแล้ว
ลุงแจ้บอก ส่วนจะถูกแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์หรือเปล่านั้น
ตอนนี้ยอมรับก็กังวลอยู่เหมือนกันครับ
ผมไม่ไม่มั่นใจครับเพราะว่ายังไม่รู้จากนั่นเพิ่งรู้จากสื่อจากเท่านั้นเองแต่ผมยังไม่ได้ดูหลักฐานในการเรื่องนี้ใช่ใช่ใช่ใช่ สำหรับผลตรวจที่ออกมาลุงแจ้ยังแคลงใจอยู่ไหมคะว่า ก็ก็ยังยังแข็งใจเหมือนกันครับชัดชัด
เลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับเพราะว่าวันที่เกิดเหตุนะครับ ยังพาพระบินทบาทอยู่ในหมู่บ้านเพราะผมเป็นคนขับรถให้พระอยู่บินทบาทในหมู่บ้าน

ได้ไปแกะรอยตามดูได้เลย

มีอะไร ใช่ใช่ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเอา

เพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรพวกนี้

แต่ว่ามันก็คือบอลเห็นใจกันบ้าง

ตัวละครที่สี่ครับคุณผู้ชมคุณมิ้นครับ

นายสุบินอายุหกสิบเจ็ดพ่อของนายพุทธ
ยอมรับรู้มานานแล้วว่า
น้องต่อไม่ใช่ลูกของพุทธ เอ้า

แต่พุทธเขาก็ยืนยันว่านี่ลูกผม

สุดท้ายถ้าหากว่าเจอตัวน้องต่อแล้วถามว่าอ้าวในฐานะที่ลุงบินเองก็คุ้นเคยกับหลานมาตั้งแปดเดือนเนี่ยนะ
จะเอายังไงต่อยินดีเลี้ยงดูหลานเหมือนเดิมลุงบอกแบบนี้ครับ
ทำทำไมเราถึงยืนยันมั่นใจว่าเราเราทราบมาก่อนหน้านี้ครับ
เพราะหน้าตาไม่เหมือนกันครับก็
ถ้าเป็นลูกพุทธจริงมันก็ต้องมีอาการสีดำมั่งอะไรมั่ง
แล้วนี่มันขาวหน้าตามันขาวจั๊วมันเป็นเด็กที่ว่าเนื้อตัวขาว
แล้วหน้าตามันก็ไม่มาทางไอ้พุทธ
อะทีนี้ทีมข่าวได้หลักฐานใหม่คุณผู้ชมค่ะ
กล้องวงจรปิดห้ากุมภาพันธ์เจ็ดโมงครึ่ง

ผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองขี่มอเตอร์ไซค์มา
และมีคนซ้อนท้ายเหมือนอุ้มอะไรบางอย่างอยู่ ครับ
กล้องตัวนี้อยู่ก่อนถึงบ้านน้องต่อประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
และอย่างที่บอก ห้า กุมภาพันธ์ เจ็ดโมงสามสิบสองนาที
เวลามันใกล้กับตอนที่น้องต่อหายตัวไปมากเลย
และเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองด้วย
หลังจากนั้นวงจรปิดก็จับภาพของพุทธและนิ่ม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแจ้งตำรวจที่ป้อมในชุมชน
หลังจากรู้ว่าลูกหายตัวไปแปดโมงสามสิบสามนาที

พุทธเนี่ยท่าทีดูค่อนข้างเคร่งเครียด แต่ว่านิ่มดูนิ่ง
ดูเงียบไม่ค่อยพูดจาอะไร
ทีมข่าวก็เลยบอกว่านี่มันสิบสี่วันแล้วเนาะ
ลองย้อนกลับไปดูวันแรกหน่อยสิ
วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ทั้งสองคนรู้ว่าลูกหายตัวไป
วันนั้นท่าทีของทั้งคู่ตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นแบบไหนยังไง
เพราะเจ้าหน้าที่เองก็สงสัยว่าอาจจะมีบางคนที่ยังไม่ยอมพูดความจริงในเรื่องนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมเราย้อนกลับไปดูคำให้สัมภาษณ์ของพุทธกับนิ่มในวันที่ห้ากุมภาพันธ์อีกสักทีหนึ่งนะคะ
เนี่ยค่ะ เป็นคำให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคะ แต่ก็จริงๆอย่างที่เราวิเคราะห์กันมาตลอดที่เราเห็นว่าพุทธส่วนใหญ่เวลาคุยจะไม่ค่อยมองหน้านัก ข่าว ใช่
ไม่ค่อยมองกล้องเนาะจะมองลงต่ำนิ่มเองก็ไม่ค่อยสบตาเหมือนกัน

ก็ออกมาเหมือนกับวิเคราะห์ภาษากายของพุทธกับนิ่ม
หมอก๊อฟบอกว่า พุทธเนี่ยจะเป็นคนนิ่มๆ ลักษณะเหมือนไม่ค่อยกล้าสบตากับกล้องนักข่าว
เวลากล้องถามหรือสัมภาษณ์ชอบเหลือบมองต่ำ
แต่ก็มีบางช่วงที่จริงจังหรือจริงใจขึ้นมาก็จะเหลือบมองจ้องนักข่าว
แต่จ้องแค่แป๊บเดียวแล้วก็หันไปมองต่ำอีก
ส่วนนิ่มเนี่ยเวลาถามอะไรตอบอะไรค่อนข้างตอบไม่ชัดเจน
ไม่ค่อยสบตานักข่าวจะมองขึ้นลงซ้ายขวา
คล้ายระแวงอะไรบางอย่างและไม่แน่ชัดในคำพูด
หมอก๊อฟบอกว่าอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะต้องบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นแค่การวิเคราะห์ไม่ได้เป็นการ
ฟันทงนะหมอก๊อฟบอกว่าเคยสัมผัสพูดคุยกับพ่อแม่เด็ก
ดูข่าวต่างกรณีเคสที่เด็กหายพ่อกับแม่เนี่ยจะดูมีความเป็นกังวลมากกว่านี้ค่ะ
สบตากับกล้องเวลาที่กล้องถามหรือสัมภาษณ์อะไรชอบเหลือบมองต่ำนะครับ
แต่มีบางช่วงที่จริงจังหรือจริงใจขึ้นมาก็จะเหลือบมองจ้องนักข่าว
แต่ก็จ้องแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็หันไปมองตามอีกแล้วนะครับ
ส่วนคุณแม่เนี่ยนะครับจะเป็นคนที่เวลาถามอะไรตอบอะไรเนี่ย
ก็จะเป็นคนที่ดูค่อนข้างตอบแบบไม่ค่อยชัดเจนรวมไปถึงตาเนี่ย
ชอบถึงแม้จะลักษณะของการสบตากับนักข่าวอาจจะแต่ว่าลักษณะก็คือยังสบตา
แต่ว่ามองขึ้นลงซ้ายขวาเหมือนกับ มีความระแวงหรือมีความไม่แน่ชัดในคำพูดนะครับ
ซึ่งลักษณะของทั้งสองคนนี้เนี่ยเวลาเราดูข่าวไปพ่อแม่ของคนที่เด็กหายเนี่ยนะครับ
เราคิดว่าเคสอื่นเขาจะมีความกังวลใจมากกว่านี้
อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ในเบื้องต้นเท่านั้นนะ ใช่ค่ะ
ข้อมูลการตรวจสอบก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ
ในการตรวจหาคำตอบว่าน้องต่อหายไปได้อย่างไร

ระหว่างนี้เราไปตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือลุงแจ้ครับ
ห้า กุมภาพันธ์พบว่ามีการโทรหาบุคคลบางคนเนี่ย
หลายครั้งตั้งแต่ตีห้าสิบห้า จนถึงเกือบเกือบเที่ยงอะครับอืม
โมงห้าสิบเจ็ดนาทีครับโทรหาบุคคลปริศนาเป็นร้อยครั้ง
แล้วมีช่วงเวลาที่น่าสนใจก็คือตอนเจ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีถึงเจ็ดโมงสามสิบนาที
นาทีตรงนั้น พบว่าอยู่ในพื้นที่บางเลนและบ้านท้องคุ้ง
ถัดมาครับ สิบโมงสิบแปดถึง สิบโมงยี่สิบสี่ นาที
พื้นที่ส่วนใหญ่ที่อยู่เนี่ยลุงแจ้ไปอยู่แถวหนองโปรงและหินมูล
ส่วนช่วงเวลาอื่นๆอยู่ที่วัดโคสิตารามทั้งหมดครับ
นักข่าวไปคุยกับพระลูกวัดโคสิตาราม ช่วงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ถามว่า
ลุงแจ้อยู่ที่ไหนครับ พระลูกวัดก็จำได้ไม่ชัดเจนว่าลุงแจ้ไปไหนบ้าง
แต่กิจวัตรประจำวันปกติลุงแจ้คือขับซาเล้งมารับพระออกไปบิณฑบาตตอนเช้า แล้วก
กลับมาส่งที่วัดเนี่ยเกือบเกือบแปดโมงช่วยงานต่างๆแล้วก็มีออกไปนอกวัดแค่บางช่วงแค่นั้นเอง
คือส่วนใหญ่เกือบครึ่งวันจะปักหลักอยู่ที่วัดซะมากกว่าครับ
ตีห้าใช่ไหมแล้วแกจะอยู่ถึงกี่โมงครับปกติ
มันก็ต้องแล้วแต่ว่าบางทีแกมีงานที่ว่าแกต้องทำ
ถ้าสมมุติวันที่แกไม่มีงานเนี่ยแกจะอยู่ถึงกี่โมงอะครับ

เราไปคุยกันต่ออีกหนึ่งคนครับ คุณรัชนีอายุ ห้าสิบหก เป็นสอบตหินมูลนะครับ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุนิ่มและพุทธเดินทางมาหาเธอที่บ้าน
มาถามหากล้องวงจรปิดแล้วก็มาบอกว่าลูกหายไป
ตอนนั้นบ้านเธอไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ก็เลยแนะนำว่าไปแจ้งตำรวจที่ป้อมในหมู่บ้านสิ
สังเกตท่าทางของนิ่มและพุทธเขาบอกว่าดูนิ่งนะ และทั้งสองคนก็ขี่รถออกไป
แล้วก็เลยเป็นภาพที่ขี่รถไปที่ป้อมตำรวจที่ไปแจ้งอะนะฮะ ค่ะ
อีกเบาะแสหนึ่งครับก็คือมีชาวบ้านในพื้นที่อยู่ห่างจากบ้านของน้องต่อประมาณสักสองกิโลเมตร
บอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าแปลกในพื้นที่รกร้างช่วงค่ำวันที่เจ็ดกุมภา
ก็เลยไปตรวจสอบไปค้นหา เอารถกระเช้าเข้าไปช่วยกันค้นฮะ
มองดูแล้วตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ
คราวนี้ผมให้คุณผู้ชมและคุณมิ้นลองดูภาพนี้หน่อยครับ
บอกก่อนนะฮะว่าภาพที่จะได้เห็นจากนี้ไปเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลภาพนี้ครับ

นี่เป็นภาพตอนที่นิ่มเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จแล้ว
แล้วก็มีการถ่ายภาพเอาไว้สังเกตดูครับวงกลมสีแดง
เหมือนกับว่าส่วนเท้าของนิ่มเนี่ยหายไปข้างหนึ่งหรือเปล่า
มีแค่เท้าขวา รองเท้าแตะคู่ข้างนั้น แต่ข้างซ้ายเท้าหายไปเห็นไหมฮะภาพไล่ลงมากางเกง แล้วก็มีการฟันขาพับขึ้นมา
แต่ส่วนเท้าหายไป บางคนบอกว่าเห็นภาพนี้แล้ว อุ้ยมันเป็นลางสังหรณ์อะไรเกี่ยวกับคดีหรือเปล่า

ถ้ามองในมุมกล้องน่าจะเป็นจังหวะเดินพอดีแล้วก็ภาพเบลอนะคะ
อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นมุมแสงตกกระทบหรือเงาอะไรต่างๆอันนั้นก็มองอีกด้านหนึ่งในแง่ของวิทยาศาสตร์
ค่ะนี่น่าจะเป็นแบบจังหวะยกเท้าอะ
ก็เลยมีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยขึ้นมา
อย่างที่บอกเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนานาจิตตัง
ใดๆก็ตามผลทางคดีภาพนี้คงจะไม่ได้มีส่วนชี้วัดหรอก ค่ะ
เพราะว่าการเข้าเครื่องจับเท็จการให้ปากคำการสอบพยานแวดล้อมบุคคลและวงจรปิดเหล่านั้นจะมีน้ำหนักมากกว่า
ล่าสุดครับได้รับรายงานจากนักข่าวในพื้นที่บอกว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งให้เบาะแสว่าวันที่เกิดเหตุ
เห็นในหลังขี่จักรยานและมีเด็กอยู่ตะกร้าหน้ารถ
วันนั้นในหลังใส่เสื้อสีเหลือง
วันนี้ตำรวจก็เลยพาชาวบ้านคนนั้นเนี่ยไปชี้จุดแล้วเตรียมเข้าสู่การตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปนั่นเองนะฮะ
นี่ก็คือข้อมูลจากทางชาวบ้านที่ให้กับนักข่าวนะครับ

กอล์ฟค่ะกอล์ฟสุวรรณบุญโนนแต้อายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น

คบกันได้สองเดือนแล้วก็พานิ่มมารู้จักกับที่บ้านด้วยนะ
แต่ที่คบได้แค่สองเดือนเป็นเพราะว่ามันมีโทรศัพท์โทรเข้ามา
จากพุทธบอกว่าผมเป็นสามีนิ่มกอล์ฟบอกอ้าวมีผัวแล้วเหรอก็เลยส่งนิ่มกลับบ้านไปที่นครปฐมเลย
แล้ว และที่คนเขาพูดว่านิ่มคบผู้ชายหลายคน
ก๊อฟบอกว่าจริง
หลังเกิดเหตุก็มีตำรวจมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ถามเกี่ยวกับเด็กคนนึงว่าใช่ลูกของพุทธไหม
ส่วนตัวเนี่ยก๊อฟบอกว่าผมว่าไม่ใช่ลูกของพุทธ

แต่ไม่รู้ว่าลูกใคร
คนชื่อพุทธมันบอกว่าเป็นพี่ชาย
แต่มารู้ทีหลังว่าเป็นผัวมัน

เด็กคนนั้นลูกมันดูลักษณะแล้ว
แล้วใครเป็นคนเอาไปหนูคิดว่าใครเป็นคนเอาไปเด็กไป ไม่รู้คนหลายคนนะมันนะ
สองสัปดาห์แล้วนะครับยังคงต้องตามหากันต่อ
ปริศนานี้ว่าน้องต่อหายไปได้ยังไง

คนที่ชื่อในหลังที่ใส่เสื้อสีเหลืองใช่ไหมคะ

หรือว่าบทสรุปเรื่องนี้จะรายงานให้ทราบต่อไป